สถานการณ์โลกได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วตลอดเวลานะครับ
รวมทั้งเทคโนโลยีนะครับจึงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและก็การเงินครับ
ล่าสุดครับมีการจัดการอบรมแล้วก็มีการเปิดสอน
เรียนรู้เรื่องของสกุลเงินดิจิทัลติดตามจากรายงานครับ สถาบัน Trident Crypto Center จัดสัมมนาให้ความรู้เกี่ยวกับทิศทางอนาคตของเศรษฐกิจไทย ที่ยังมีความไม่แน่นอนจากภาวะเศรษฐกิจโลก โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมงานสัมมนา และสมาชิกของสถาบันกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน มาให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการเงินไปสู่ยุคดิจิทัล สถาบัน Trident
เป็นสถาบันให้ความรู้เกี่ยวกับการเงินและอัตราแลกเปลี่ยน โดยเฉพาะสกุลเงินดิจิทัล หรือคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินที่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินเทียบเท่ากับสกุลเงินของโลก
ช่วยลดปัญหาอัธยากรรมการฟอกเงินและลดปัญหาความผันผวนของค่าเงิน
รวมถึงลดค่าธรรมเนียมที่สถาบันการเงินใช้อีกด้วย
สกุลเงินดิจิทัลจะมีบทบาทสำคัญในอนาคต
ในการซื้อสินค้าและบริการผ่านทางอินเตอร์เน็ตและร้านค้าทั่วไป

หากเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะทำให้เกิดการไหลเวียนของเงินทุนระหว่างกันมากขึ้น
และเกิดความสะดวกในการใช้จ่าย
ดังนั้นคนไทยจำเป็นต้องเรียนรู้การพัฒนาสกุลเงินดิจิทัล
เพื่อให้ทันต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงไป
ก่อนหน้านี้เมื่อสิบยี่สิบปีหรือว่านานมาแล้ว
เราใช้เป็นเหรียญเป็นธนบัตรตอนนี้เราก็ยังใช้อยู่
แต่ว่าตอนนี้ในสหภาพยุโรปบางประเทศเช่นสวีเดน

ซึ่งใช้เป็นพวกบัตรเครดิตและก็เงินดิจิทัลแทน
ไม่ว่าคุณจะไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคซื้อบ้าน
หรือแม้กระทั่งจ่ายค่าเทอมคุณก็สามารถคลิกในมือถือ
ค่ะคือมันสามารถลิงก์กันได้เลยค่ะ
จะทำขึ้นจากผู้ทรงคุณวุฒิของมหาวิทยาลัยต่างที่มีชื่อเสียง
ในสหภาพยุโรปทั้งในด้านเศรษฐกิจด้านการเงิน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน